คุณผู้ชมคะอยากให้ดูข่าวนี้จังเลยเป็นวิธีการหลอกหลอกลวงมาอีกแล้วค่ะคราวนี้ไปหลอกซื้อทอง แล้วซื้อเยอะด้วยนะคุณณัฐนันท์ ซื้อทองน้ำหนักร้อยบาทนะคะคุณผู้ ชมแล้ววิธีการของคนร้ายเนี่ยเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังในข่าวนี้แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยจะให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมนี่ค่ะนี่คือห้างเอา ค่ะ อืมพชรทองศรีรุ่งเรืองเขตเทศบาลเมืองหนองคายนะคะที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นผู้ชายรูปร่างผอม
สักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเขาก็ทำทีแหละว่าจะไป ขอซื้อทองแล้วซื้อเยอะด้วยนะคุณณัฐนันท์น้ำหนัก รวมอะร้อยหนึ่ง แล้วเขาก็อ้างว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเออไม่ได้เอาเงินสดมานะเดี๋ยว จะมีคนโอนตังเข้าบัญชีธนาคารของร้านเลย ทีนี้พอร้านอะเขาไปตรวจสอบกับทางเอ่อทางธนาคารอ่าธนาคารก็บอกว่าอ๋อเออเออ อืมอ้าวค่ะ เนี่ยตอนนี้ค่ะมีตัวเลขเงินเข้าบัญชีแล้วนะคะสองล้านเก้าค่ะสองล้านเก้าแสนอะพอตรวจสอบแบบนี้แล้ววางใจยัง อา

เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วย แต่ดูคุณนัทนานคุณผู้ชม มุมเนี้ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่อนข้างชัดนะ เห็นตาเห็นรูปร่างท่าทางลักษณะเนี่ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเขาก็ต้องไปตรวจสอบแล้วค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเคลียริ่งเช็คเนี่ยนะคะ เจ้าของบัญชีเนี่ยเป็นผู้สั่งจ่าย คือนางสาวพิชชาภาเค่ะ ใช่ อ่อรณรงค์ ซึ่งตัวนางสาวพิชชาภาเนี่ยเขา
ประสานกันแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกแห่ง
ตรวจสอบแบบละเอียดเลยค่ะตอนนี้นะเขารู้ตัวแล้วแหละ
ว่าคนที่มาก่อเหตุคือใครแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดต่างๆได้เลย
ตำรวจบอกว่าไม่อยากเปิดเผยเดี๋ยวขอทำงานกันให้เต็มที่ก่อนนะคะ
ทีนี้ไปดูกันที่ทางร้านทองกันหน่อยไหมเจ้าของร้านค่ะร้านทองศรีรุ่งเรือง
บอกแบบนี้ว่าโอ้โหมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกเลยนะ
ในรอบยี่สิบปีไม่เคยมีแบบนี้ คนร้ายแหมทำทีเข้ามาเขาบอกว่า อืม
ท่าทางไม่มีพิรุษปกติเลยค่ะเลือกทองรูปพรรณเป็นสร้อยคอทองคำไปเส้นละห้าบาท
แล้วก็สิบบาทน้ำหนักรวมอย่างที่คุณอริยาบอกคือหนึ่งร้อยบาทเยอะมาก
มันเยอะ เนี่ยคือพอมันเป็นยอดที่มันเยอะขนาดนี้คุณณัฐนันท์มูลค่าสองล้านเก้าแสน โอ้
อย่างน้อยเปิดแมสให้ดูหน้าหน่อยหรือถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยทำไม ก็พี่เจ้าของร้าน
ใช่ก็ไม่อยากจะให้เปิดแมสหรอกเดี๋ยวลองฟังเสียงพี่เขาหน่อยละกันค่ะ
มันมีห้าบาทกับสิบบาท ห้าบาทสิบบาท รวมน้ำหนักแล้วร้อยบาทเนาะ
พอดีเมื่อวานตำรวจแจ้งหนูว่าสองร้อย มันเวอร์
บางทีขาดออกไปก็ก็ไปเนาะ ค่ะใช่ จริงๆแล้วแค่ร้อย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนี่มูลค่าสองล้านเก้าเนี่ยใช่ไหมคะตามนี้เลยนะค่ะ
เข้ามานี่แบบมาคนเดียว เราก็ไม่เห็นว่าเข้ามา มาคนเดียว
ชิวๆเลย ชิวๆเลยค่ะ
มาก็ พูดทักทายกันปกติเหมือนลูกค้าปกติทั่วๆไป ก็พูดปกติ โอเคเดี๋ยวขอเท่านี้ก่อน ค่ะ เรา
ขออีกนิดนึงครับเฮียเราเราเราไม่ได้ขอให้เขาเปิดหน้ากากเลยเหรอครับ
ไม่ได้เปิดครับก็กลัวเหมือนกัน เราก็เราก็กลัวโควิดใช่ไหม
กี้คุณว่าไงนะเนี่ยกลัวโควิดอะเออ
แล้วก็ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทั้งที่ซื้อแบบเป็นหลักร้อยบาทใช่ไหม

จริงเนี่ยก็น่าจะมีการถ่ายบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้ไว้ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าซื้อเป็นจำนวนมากขนาดนี้ค่ะ
แล้วเอาจริงอันนี้ที่หนองคายที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไป
นี่คือโดนหลอกไปร้อยบาทใช่ไหมคะสองล้านเก้าใช่ไหม

ที่บุรีรำเนี่ยค่ะเจ้าของร้านทองในตัวเมืองอำเภอนางรองเนี่ยนะ
ก็โดนเหมือนกันนี่โดนหนักกว่าที่หนองคายอีกคุณ
เพราะว่าโดนไปสองร้อยบาทค่ะ
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าแก๊งนี้นะมันตระเวนก่อเหตุหลายจังหวัดมากเลย
แล้วเวลาที่มันก่อเหตุก็เนี่ยจะมีผู้ชายมา
อายุประมาณสักสามสิบห้าสี่สิบก็ทำทีมาขอซื้อ
คราวนี้ก็ซื้อทั้งทองแท่งด้วยไงทองรูปภัณฑ์ด้วยไงรวมสองร้อยบาท
มูลค่าไม่ต้องพูดถึงห้าล้านเกือบหกล้านอะ แล้วก็ อ้างว่าเนี่ย โอ้ ย
เดี๋ยวเท่าแก่จะซื้อทองเยอะขนาดนี้เดี๋ยวจะเอาไปแจกลูกน้อง
ร้านก็เลยแบบโอ้โหมีลูกค้ามาเป็นลูกค้ารายใหญ่เลย
ประเคนเอาทองมาให้เลือกค่ะแล้วก็ตกลงราคากันได้เสร็จแล้วปั๊บ
ผู้ชายคนนี้นะเขาก็พยายามคุยไลน์กับผู้ชายอีกคนนึง
ซึ่งมันก็เป็นตุ๊กตาเป็นตัวละครขึ้นมาเขาอ้างว่าเนี่ยคือเท่าแก่
แล้วมีการบอกว่าเออพี่ครับเนี่ยทางเท่าแก่เนี่ยเขาขอชื่อ
เขาขอชื่อเจ้าของร้านเดี๋ยวจะเอาเงินเข้าบัญชีธนาคาร
ผ่านไปแป๊บนึงคุณมันมีข้อความแจ้งเตือนในโทรศัพท์ไง
ว่ามีเงินเข้ามาในบัญชีเนี่ยห้าล้านแปดแสนบาท อ๋อ
แล้วตอนนั้นนะอันนี้เจ้าของร้านเนี่ยนะพยายามตั้งสติ
เออยังไม่มั่นใจนี่เด็กในร้านเรียกเลยเอาสมุดบุ๊กแบงค์เนี่ย
เอาไปปรับซิเอาไปปรับดูซิแล้วก็ โทรสอบถามพนักงานธนาคาร โอ้โฮ
ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยรู้ว่าเป็นการเขียนเช็คเข้าบัญชี
ต้องใช้เวลาในการเคลียร์ริ่งก็เลยบอกว่าเอางี้ เอางี้ค่ะ
ทางร้านเนี่ยต้องการเงินสด เออ เออ ขอเงินสดมาดีกว่า
เขาพูดแบบนี้เลยต้องการเงินสดก็อ้าวแล้วทำยังไง
คุณคิดว่าทางอีคนร้ายมันจะทำยังไงต่อ หนีสิ เอาหนีสิ
เพราะว่าไม่มีตังค์ไม่มีเงินสดนี่ไงถึงบอกว่าเกือบแล้ว
ถ้าสมมติเกิดว่าไม่มีการเช็คหรือว่าพลาดไปแล้วให้ทองไป
สองร้อยบาทที่นี่จะโดนหนักกว่าที่หนองคายอีกนะ โอ้
ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยนะคะคือเขาก็โทรแจ้งบอกญาติ
ที่เปิดร้านทองอยู่ที่เอ่อที่สุรินทร์บอกว่าเนี่ย
มันมีพฤติกรรมคนร้ายแบบนี้นะ เนี่ย อืม อืม
คนร้ายติดต่อมามาขอซื้อทองแบบนี้เลย
แล้วก็มีการปฏิเสธการขายไปมารู้ว่าอ๋อ
จริงมันมีร้านทองในพื้นที่ที่ถูกหลอกอีก
ร้านนั้นโดนหลอกไปสามสิบบาททีนี้เขาก็เลยอยากเตือน
ประกอบการร้านทองเพราะว่าอันเนี้ยมันโดนแบบ
มันทำเป็นขบวนการจริงคุณผู้ชม
ย้ำนะสำหรับที่หนองคาย

ทางเจ้าของร้านเขาไหวตัวทันนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็มีในพื้นที่ที่โดนหลอกไปอีกสามสิบบาท
ซึ่งตอนนี้เขาก็แจ้งความเอาไว้แล้วที่สพนางรองนะคะ
โอ้โหนี่เรียกได้ว่าตระเวนใช้วิธีแบบนี้กับร้านทองนะคะ

ก็ไม่ปล้นแล้วนะแต่ว่าใช้วิธีอย่างนี้แทน
ต้องเช็คให้ดียิ่งซื้อจำนวนมากมันน่าสงสัยค่ะ